ช่วยคุณครูคนหนึ่งนะฮะเป็นคุณครูของโรงเรียนชั้นอนุบาล
แฉเรื่องของอาหารกลางวันของนักเรียน

ใช่บางวันนะมีแค่ผัดมาม่าแล้วก็ไม่มีผักไม่มีหมู

มีแต่เส้นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับ คือจริงเอาจริงมันขาดสารอาหารนะคะ
ถูกต้องขนมหวานก็ไม่มีก็เลยพยายามที่จะโพสต์เรื่องราว
ก็มีมือดีเอาเลือดไปปลาที่หน้าห้องเป็นการข่มขู่
แล้วคุณครูเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ปลอดภัย
คุณครูคนนี้เขาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบายความในใจ
หลังจากพยายามต่อสู้เพื่อเด็กและความถูกต้องแต่กลับถูกคมขู่จากผู้ไม่หวังดี
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมา
ตอนนั้นอยู่ในบ้านพักครูและมีครูเวรโทรศัพท์มาแจ้งว่า
มีเลือดสดกระจายเต็มหน้าห้องเรียนเธอก็รีบไปดูและตกใจมาก
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ถ่ายภาพนี้ลงเฟซบุ๊คต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะ
เป็นภาพเลือดค่อนข้างจะสีแดงมากทีเดียวนะครับ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนและมั่นใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มาจากปมปัญหาเรื่องอาหารกลางวันของเด็ก
เพราะตลอดสี่ปีที่ผ่านมาที่มาสอนที่นี่พยายามร้องเรียนทางโรงเรียน
ให้จัดอาหารกลางวันที่เหมาะสมกับเด็กและมีคุณค่าทางโภชนาการ
แต่บางครั้งเด็กกินอาหารที่มันไม่ไม่ถูกไม่ควรแล้วก็ไม่ครบห้าหมู่ครับ
จากจากที่แบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้กับข้าวอย่างหนึ่งก็ทำไมไม่มีสองอย่างบางครั้งก็ดีแต่บางครั้งก็เหลืออย่างเดียวแต่บางครั้งนี่ไปใหญ่เลยคือผัดมาม่า ก็เลยรู้สึกไม่ไม่ดีเลยก็รู้สึกไม่ดีก็เลยก็เลยบอกเขาเตือนเขาแต่พอดี มันมีเหตุการณ์
ตาเลือดตรงนี้ขึ้นมามันก็เลยความรู้สึกเราคือมันไม่ใช่แล้วเรารับไม่ได้เรารู้สึกไม่ดีเรารู้สึกไม่ปลอดภัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบด้วยนะฮะให้คุณครูท่านนี้ด้วยเพราะว่าเขาเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ
คุณครูยังบอกว่าหลังจากโพสต์ไปก็กลายเป็นข่าวเนี่ยนะฮะ

แต่เธอก็ขอยืนยันว่าสิ่งที่ร้องเรียนไปมันเป็นเรื่องจริง

พร้อมยอมรับเมื่อถูกข่มขู่ก็หวาดกลัว
จึงอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด

ซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้

น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณครูมากกว่า

แล้วเป็นไปตามคู่มือระบบการจัดเมนูอาหารกลางวัน
ให้กับเด็กแต่คุณดูภาพนี้ดูภาพนี้

คือเป็นผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเปล่า
ไม่มีผักไม่มีเนื้อสัตว์ใด

รักษาการพอถึงออกมายืนยันแบบนี้
แต่ภาพที่เห็นมันเป็นแบบนี้